วันนี้ชิสารับหน้าที่แทนน้องใบตองไปจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดกันหน่อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้านะคะรีบไปตลาดกันค่ะเช็คราคาสินค้ากันหน่อยนะคะวันนี้ราคาสินค้าปรับเปลี่ยนอย่างไรกันบ้างค่ะเริ่มที่ราคาหมูเนื้อแดงก่อนเลยค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองนะคะ
นอกจากพวกเนื้อสัตว์พวกโปรตีนสำคัญสำคัญแล้วเนี่ย

ไปดูกันต่อนะคะกับที่ราคาของพืชผลการเกษตรกันบ้างเลย
อย่างแรกนะคะฝรั่งกิมจูค่ะกิโลกรัมละสี่สิบบาทนะคะ
และชมพู่ทัพทิมจันทร์หนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
นี่ก็เป็นราคาที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะคุณผู้ชม
แต่ละพื้นที่อาจจะมีราคาปรับเปลี่ยนกันไปตามสถานการณ์ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเช็คกันอีกทีว่าราคาจะปรับเปลี่ยนอย่างไร